อันนี้ครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของการจากไปของคุณตังโม

ก็มีการจัดงานกันที่ท่าเรือพิบูลสงคราม

หลายคนไปร่วมไว้อะไรด้วย
แฟนคลับไปพี่ต่อยดายศไป
คุณอัจฉริยะไปแต่ไร้เงาแม่จิ๋มพนิดาไม่ได้ไป
ก็เป็นไปได้อาจจะส่งตัวแทนก็คือพี่ต่อยไปแทนนะครับ
ดูซะหน่อยครับเมื่อวานนี้เขาร่วมจัดทำบุญร้อยวัน
ให้กับการจากไปของคุณตังโมนี่แฟนคลับก็ไปกันเยอะเลย
ใส่เสื้อขาวบ้างบางคนใส่สีโอโรสไปนะครับ
นิมนต์พระมาห้ารูปสวดอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณตังโม
โดยมีพี่ต่อยดายศครับมาเป็นตัวแทนของครอบครัวด้วย
นอกจากพิธีสงฆ์แล้วนะครับยังมีแฟนคลับที่เขาล่องเรือไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของคุณแตงโมให้ขึ้นมารับส่วนบุญครับ
ซึ่งระหว่างทำพิธีวนก้านทูบลงไปในน้ำเนี่ยคุณผู้ชม
แฟนคลับคนหนึ่งเขาเปิดเผยเรื่องอัศจรรย์ครับ เขาบอกว่าเขารับรู้ได้ว่า
เหมือนจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้น้ำ
ขณะที่เขากำลังวนทูบอยู่เขานี่ขนลุกเลยขนลุกไล่ขึ้นมาจากฝ่ามือ
ขึ้นมาถึงต้นแขนเลยเรือก็สั่นทั้งลำเขาเชื่อว่าวิญญาณคุณตังโม
น่าจะยังวนเวียนอยู่ในจุดเกิดเหตุครับ ขณะเดียวกันยังเรียกร้องให้เกิดความยุติธรรม
โปร่งใสกับการทำคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมเพราะพวกเขาเชื่อว่า
คุณตังโมไม่ได้เสียชีวิตจากการประมาทของคนบนเรือครับ
ขณะที่คุณพุดเดิ้ลครับหนึ่งในเพื่อนสนิทคุณแตงโมก็เอาตุ๊กตาหมีแล้วก็ช่อดอกไม้ไปแสดงความอาลัยถึงคุณแตงโมที่ท่าเรือด้วย และอีกหนึ่งคนที่บางคนมองว่าเป็นตัวความหวังในการทวงความยุติธรรมให้
กับคุณแตงโมก็คือ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับ คุณอัจฉริยะก็ไปร่วมงานครบร้อยวันคุณแตงโมด้วย
หลังเสร็จพิธีเนี่ยได้มีการลงเรือไปสักการะสารหลักเมืองปากคลองอ้อม
บริเวณเชิงสะพานเจษฎาบดินเพื่อเป็นการสักการะแล้วก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้เรื่องของน้องแตงโมที่ตนกำลังช่วยคืนความยุติธรรมอยู่นี้
ประสบความสำเร็จลุล่วงไปตามที่หวังไว้นะครับ
แต่ว่าคุณแม่พนิดาอย่างที่บอกไปก็ไม่ได้ไปงานเมื่อวานนี้นะฮะ

แต่ว่าคนนี้สิครับไปร่วมงานเสร็จปั๊บตกค่ำมานะฮะ
ไลฟ์ผ่านยูทูปเลยโคนันเมืองไทย
พูดถึงคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมโดยเฉพาะเรื่องของคราบเลือดคนนี้ครับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมครับ
หนึ่งในพันธมิตรของสสเต้ที่จะร่วมกันค้นหาความจริง
ในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยนะครับ
มาพูดเรื่องของคราบเลือดนะฮะ
อัจฉริยะอ้างว่ามีหลักฐานเด็ดอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าต้องใช้คำว่าอีกแล้วเพราะว่าท่านจะบอกว่าท่านมีหลักฐานเด็ดอยู่
เป็นระยะระยะนะครับเป็นคลิปวิดีโอและภาพนิ่ง
เปิดเผยเห็นคราบเลือดบนเรือครับที่เบาะข้างขวาบริเวณหัวเรือ
แล้วอีกจุด หนึ่งฮะ อีก จุดหนึ่งบริเวณ หัว มุมของเรือ นะครับ แล้วก็มีการอ้าง ว่า พาน้อง แตงโมนะครับไป นอนที่โรงแรม นะ
ในคลิปจะเห็นว่าคนยืนอยู่ใกล้กับคนที่ จุดที่พบคราบคราบเลือดนะ
โดยคุณอัจฉริยะเรียกบุคคลนี้ว่ายังไงรู้ป

ส่วนคนในสังคมนะฮะแล้วก็คนบนเรือโดยเฉพาะ
และแซนตั้งคำถามว่าหากมีคลิปหลักฐานจริงไอ้ที่ทำร้ายคุณแตงโม
เอามาเปิดเลยมาเปิดเลยคุณอัจฉริยะบอกว่าไม่เปิด
ทำไมไม่เปิดอะเดี๋ยวถ้าเปิดก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาพรบคุ้มครอง
ข้อมูลส่วนบุคคลได้อ้าวแล้วเดี๋ยววันพุธนี้นะ
จะนำคลิปแล้วก็ภาพนิ่งที่มีใช้เป็นหลักฐานยื่นร้องต่ออธิบดี
อายการภาคหนึ่งเพื่อร้องขอความเป็นธรรม ให้มีการตรวจคราบเลือด ที่บอกเนี่ย
บนเรือเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะฮะเอาลองฟังหน่อยครับ
วันนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะเอาวิดีโอ แล้วก็ภาพนิ่ง
ไปให้ท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่ง นะครับดู เป็นหลักฐานว่า
เมื่อพบคราบเลือดบนเรือเนี่ยนะครับ โดยมีจ๊ะทิงลงนอยเนี่ย
อยู่ในเหตุการณ์ นะอยู่ในเหตุการณ์เราพบคราบเลือดนะครับ
คราบเลือดที่เบาะข้างขวา นะเบาะข้างขวาด้านหน้าหัวเรือ นะครับ
อีกจุดหนึ่ง นะครับอยู่ที่มุม ด้านหน้าหัวเรือเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราพบคราบเลือดนะครับ หลายจุดเนี่ยนะ
มีการพบคราบเลือดที่ค่อนข้างที่จะเป็นเลือดชัดเจนนะครับ
ดังนั้นเนี่ย คนที่ บอกอยากจะให้เปิดอยากให้เปิดเนี่ย
คุณรู้หรือเปล่าว่าเวลาโดนเปิดเวลาเปิดไปแล้วเนี่ย
มันมีภาพจ้าถึงนอยอยู่ด้วย ผมก็ซวยสิครับ
เขามีเงินนะครับเขามีเงินกันเป็นพันล้าน
เขามีเงินกันสามร้อยกว่าล้าน ผมมีแต่หัวล้านครับ พี่น้อง ประชาชนครับ วันนี้เนี่ย ผมอยากจะ เปิด เผย ความจริงที่เป็น ความจริงที่พี่น้อง ประชาชน คนไทยทั้ง ประเทศ ได้ฟัง แต่ข่าว ลือ ได้ฟัง แต่เรื่องเฟ กนิว ได้ฟแหมยังอุตส่าห์ตบมุก ใครอะจ๊ะ ทีน้อง น้อยเนี่ยคุณผู้ชมผมอยากรู้ อะนะต้องถามลุงอาจ ไหมวันพุธนี้ ไปที่ท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่งอะคงไม่บอกอีกอะว่าจ๊ะทีน้องน้อยเป็นใครนะฮะ เอาล่ะ คุณผู้ชม นาย อัจฉริยะ ยังระบุอีกว่าัง แต่เรื่องที่มัน ไม่ใช่ เรื่องจริง
ขณะนี้ทีมกฎหมายร่างคำฟ้องเสร็จแล้วเหลือเพียงให้คุณแม่พนิดาเนี่ย
นะฮะตรวจทานอีกรอบนึงแล้วก็จะยื่นฟ้องตรงต่อสารจังหวัด
นนทบุรี ก่อนวันที่ ยี่สิบ สาม มิถุนายนนี้ครับ เอาไปดูความการ พิจารณา น้องแตงโมที่พบผู้ใหญ่ค่ะ
ปริศนาสีแดงคล้ายคล้ายคราบเลือดแต่อันนี้เรานะฮะทำสีไว้
โดยเพจดังกล่าวระบุข้อความว่าไหนบอกว่าไม่มีเลือด นะฮะ
เรื่องนี้ไปถามบางแจ๊กสิบางแจ๊กนะคนที่กู้ข้อมูลในโทรศัพท์
ของคุณแตงโมเนี่ยแล้วเป็นคนโพสต์เนี่ยบอกว่าที่จริงแล้วภาพนี้
เป็นการแคป เป็นแคปภาพจากคลิปวิดีโออีกทีนึง โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ย
มีความยาวประมาณสี่สิบวินาทีได้นะฮะในคลิปเนี่ยเหมือนว่า
คนถ่ายหยิบมือถือมาและเห็นว่าช่วงหนึ่งเป็นภาพเลือด
ที่ติดอยู่ที่อ่างอาบน้ำ โดยช่วงที่ถ่ายเวลาสามทุ่มเสร็จ
แล้วก็เนื้อหาในคลิปเนี่ยยังมีผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
คุยกันด้วยนะในคลิปน่ะนะฮะแต่ยังไม่ขอพูดในรายละเอียด
ส่วนเหตุผลที่โพสต์แค่อยากจะสื่อสารว่าคราบเลือดที่มี
ไม่ได้มีนิดเดียวนะตามที่มีคนพยายามแก้ตัวอืม
คือเวลาบางแจ๊กเขาพูดอะไรชอบมีคนพูดสวนอืมเออ
ก็เลยแบบเท่านี้พอประมาณนี้ครับ
บางคนบอกว่าคราบเลือดมีแค่เท่าเข็มหมุดไง ค่ะ อืม นะฮะ